จบจากชูวิตตีแสกหน้าก็อยู่กับเราสองคนต่อนะครับ
ถึงสี่ทุ่มนะครับมาว่ากันที่เรื่องของคนรวยคนที่ถูกลอตเตอรี่

เราก็คิดฝันกันไปต่างนานานะคุณเข็มมาสอน
ว่าถ้าเราถูกบ้างเราจะเอาเงินไปทำอะไรดี
ถ้าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะเราจะอย่างนั้นเราจะอย่างนี้
ค่ะอ่ามาดูท่านนี้นะครับเป็นชาวนาอยู่ที่บุรีรำครับ
ตั้งใจเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วว่าถ้าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
จะบริจาคเงินให้โรงพยาบาลสักหนึ่งล้านบาท
เพราะว่าโรงพยาบาลนี้เนี่ยโอ้โหเมียเนี่ยป่วยเป็นโรคไต
ไตวายนะฮะแล้วดูแลอย่างดีเลย
ปรากฏว่างวดสิบหกธันวาคมที่ผ่านมาครับ
คุณลุงท่านนี้นะฮะลุงสมบูรณ์คงดีเป็นชาวนาอยู่ที่บ้านโคกเพชร
อำเภอพระพลาชัยจังหวัดบุรีรำถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
หมายเลขเก้าห้าห้าห้าเก้าหกสองใบได้เงินไปสิบสองล้านบาท
อันนี้ชัดเจนไม่ต้องสืบไม่หายไม่มีใครมาบอกว่า
หายแล้วไปเอาอะไรของเขามาอันนี้ เคลียร์เรียบร้อย ค่ะ
ขึ้นเงินได้ ขึ้นเงินเรียบร้อย
วันนี้ลูกสาวก็เลยออกมาบอกว่าที่พ่อบอกไว้
ว่าจะบริจาคเงินให้กับโรงพยาบาลบุรีรำหนึ่งล้านบาท
ขอยืนยันว่าจะบริจาคจริงตามเจตนารมณ์ตามความตั้งใจ
วันนี้ลูกสาวนะครับ ก็ได้ไปพบท่านผอโรงพยาบาลบุรีรำ
ไปแจ้งเรียบร้อยแล้วบอกว่าเดี๋ยวจะมาทำพิธีรับมอบเงินกัน
วันที่ยี่สิบสี่ธันวาคมนี้วันอาทิตย์
ส่วนภายในช่วงนี้ก่อนจะถึงวันอาทิตย์ที่จะถึงเนี่ย
โอนเงินเข้าบัญชีของโรงพยาบาลให้เรียบร้อยเสร็จสับก่อนเลย

น้องพรสุดาลูกสาวของคุณพ่อสมบูรณ์
ไงเขาเขียนชื่อเอาไว้ชัดเจนข้างหลัง
เรียบร้อย เซ็นฟึ๊บเลยนะฮะ
ก็ ลูกสาวของ ผู้ที่ถูกรางวัลเนี่ยบอกว่าการบริจาคเงินหนึ่งล้านบาทเนี่ย
คือครอบครัวก็ไม่ได้ว่ารู้สึกว่าตื่นเต้น
หรือว่าดีใจที่จะบริจาคเงินไม่ได้ทำไปแล้วก็ฝืนความรู้สึกที่จะทำนะ
นี่คือความตั้งใจจริงคุณพ่อพูดเอาไว้ตั้งแต่ก่อนจะถูกรางวัล
ว่าถ้าถูกหวยรางวัลที่หนึ่งจะมอบเงินให้โรงพยาบาลหนึ่งล้านบาท
เพราะดูแลคุณแม่อย่างดีเหลือเกินตอนที่ป่วยด้วยโรคไตวาย
ขณะเดียวกันครอบครัวของคุณลุงสมบูรณ์นะครับก็จะมอบเงินสองหมื่นบาท
ให้กับตำรวจสพเมืองบุรีลำแปดหมื่นบาทมอบให้กับตำรวจสพพระพลาชัย
แล้วก็โรงพยาบาลพระพลาชัยด้วยเพราะว่าเป็นพื้นที่บ้านเกิด
คือทั้งหมดเนี่ยคือ คุณพ่อกับคุณลูกบอกว่าไม่ได้ตั้งใจอวดรวยนะค่ะ
แต่ว่าตั้งใจอยากทำบุญจริงแล้วก็เชื่อว่าที่ถูกรางวัลที่๑
ก็เป็นเพราะว่าผลบุญที่ได้ทำไว้ก็เลยต้องการแบ่งปันให้กับสังคม